คือผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาต้องคดีลักทรัพย์แล้วก็หนีคดีไปสิบเดือนแล้ว
ตัวคุณผู้ชมวิธีการคือโทรไปหาน้องสาวของผู้ชายที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่า
คุณโชคดีได้รับรางวัลเป็นมอเตอร์ไซค์
แต่ต้องมาที่ว่าการอำเภอเมืองหัดใหญ่นะคะ

ถูกรวบตัวสิคะรออะไรไปดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ

ช่วงไหนแต่ว่าขอขอขอเป็นก่อนสิบโมงครึ่งนะ อ๋อก่อนสิบโมงครึ่งใช่ไหมคะ งั้นสะดวกเป็นสิบโมงค่ะ ครับ ครับสิบโมงนะ งั้นเป็นเก้าครึ่งก็ได้ค่ะ อ่าอ่าเก้าครึ่งแล้วก็อย่าอย่าลืม
ให้ทางพี่พาบัตรประชาชนมาด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องรถเดี๋ยวทางทางอำเภอจะ

แล้วก็น้องก็ไปขึ้นกับกรมการขนส่งนะครับ
ตำรวจอุตส่าห์ขอนัส๑๐โมง

ขอมาเร็วหน่อยได้ไหมมาเก้าโมงครึ่งก็ได้

อย่าลืมพาบัตรประชาชนมาด้วยนะ

อยากรู้จังเลยว่าใครเป็นคนต้นคิดไอเดียนี้
เจ๋งมากนะคะ
ลายเป็นว่าคนร้ายมาให้ถึงที่เลยค่ะ

ให้จับกลุ่มตัวตำรวจไม่ต้องเสียแรงเลย
แค่เสียค่าโทรศัพท์นิดหน่อยเดี๋ยวนี้นะ

แผนนี้ค่ะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
เป็นความร่วมมือตำรวจสองหน่วยงานค่ะ

กับชุดปราบรามยาเสพติดสพหัดใหญ่
ใช้วิธีการคือหลอกล่อผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์
โดยโทรศัพท์เข้าไปที่เบอร์มือถือของน้องสาวของผู้ต้องหา
ว่าทางอำเภอหัดใหญ่เขามีจัดกิจกรรมพิเศษ

ก็คือผู้ต้องหาได้รับมอเตอร์ไซค์

กระทั่งน้องสาวผู้ต้องหาหลงเชื่อ
ไปบอกกับพี่ชายโอ้ดีใจค่ะ

มาแสดงตัวด้วยว่าผมเนี่ยคือผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์นะคะ
ตำรวจพอมาถึงที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่
แสดงตัวจับกลุ่มทันทีตามแผนที่วางไว้
ผู้ต้องหารายนี้ก็คือนายอรุณศักดิ์แก้วนพรัฐอายุยี่สิบหกปี
หรือว่าต่องผู้ต้องหาในคดีรักทรัพย์พอตำรวจเอาหมายจับให้ดู
ต้องทำไงต่องก็ต้องยอมรับสิคะว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับจริง
ไปก่อเหตุลักขนมในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

หกสาม หลบหนีมาเกือบสิบเดือนค่ะ
ปัจจุบันตองโอ้โหไปทำงานที่ร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง
ที่ตำบลคลอคอหงษ์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วไงอะเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์
พอได้ฟังแบบนี้โอ้เสียวสันหลังวาบเลย

ใช่ เมื่อกี้ตอนคนที่รับโทรศัพท์ตอนตำรวจโทรไปเสียงผู้หญิงเป็นใครไม่รู้

คงไม่รู้ว่าพี่ชายไปมีคดีมานะ